คุณผู้ชมฮะช่วงที่ผ่านมาก็เกิดเรื่องของ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่นะครับ
พังลงมาครับแล้วก็ไปทับเด็ก

แล้วบางก้อนมันหนามาก แล้วน้องที่เสียชีวิตจังหวะคือร่วงลงมาทับศีรษะพอดีใช่ครับ อ่า
เด็กก็ตัวนิดเดียวนะครับล่าสุดไปตรวจสอบพบว่ามีการก่อสร้างเนี่ย
ไม่เป็นไปตามแปลนที่วางเอาไว้ต้องสั่งปิดโรงเรียนนี้หกสิบวันนะครับ
นายสมศักดิ์จังตระกูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุการณ์เป็นแผ่นคอนกรีตของชั้นสามภายในอาคารของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ย
อยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นถูกลมพายุจากพายุฤดูร้อน
ตอนนั้นมีฝนตกหนักลมแรงมากแล้วก็ผนังเนี่ยพังลงมาทับร่างของเด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาล
โดนไปสี่คนทำให้เสียชีวิตโดนไปห้าคนนะครับเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสี่
ในช่วงเย็นของเมื่อวาน โดยได้มีการตรวจสอบแบบแปลนที่ทางโรงเรียนมีการขออนุญาตในการก่อสร้าง
แล้วก็มอบหมายให้ศึกษาธิการจังหวัดออกหนังสือคำสั่งงดการเรียนการสอนไปจนกว่าจะมีการตรวจสอบเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนเพื่อความปลอดภัย
ขณะที่นางธัญวัลพันนะนะครับซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนก็บอกว่า
การก่อสร้างเนี่ยได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องในทุกขั้นตอน
เมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาโรงเรียนไม่ได้นิ่งเฉยเลยดูแลคนเจ็บทุกรายเป็นอย่างดี
แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพงานศพให้กับเด็กที่เสียชีวิตด้วยขอโทษผู้ปกครองขอโทษครอบครัวและทุกๆฝ่ายด้วย
อันนี้เป็นคำพูดของนางสาวธันวลัยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับ
ทีมข่าวของเราลงไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นจากนายภัยศาลสุราสาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหกขอนแก่น
ซึ่งคุณภัยศาลอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็บาดเจ็บด้วย
แล้วที่สำคัญเขาเป็นพ่อของเด็กที่เสียชีวิต
เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวาน
ตอนนั้นฝนตกหนักมากลมพายุพัดแรงมากนะครับเป็นพายุฤดูร้อน
อันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
คุณภัยศาลเนี่ยเดินทางไปรับลูกสาวอายุสี่ขวบที่โรงเรียน
แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นฝนมันตกหนักก็เลยจูงมือลูกสาวกลับไปนั่งรอด้านในอาคารนี้ก็คิดว่าต้องปลอดภัย
แต่ลูกสาวบอกนายภัยศาลคือบอกพ่อว่ามานั่งตรงนี้ทำไมนะ
นายภัยศาลก็คิดว่าลูกสาวคงอยากจะเล่นเครื่องเล่นหรือเปล่า
ก็เลยพากันลุกกันไปจุงมือกันไปเดินออกมาจากจุดที่นั่ง
ขณะที่เดินไปถึงห้องโถงเนี่ยเป็นจุดที่เกิดเหตุ
ผนังที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันเป็นผนังคอนกรีตนะครับแล้วมีกระจกด้วย
หล่นมาทับแบบนี้เลยครับทับใส่คุณภัยศาลทับใส่ลูกสาวจนเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกสาวเสียชีวิต
ส่วนตัวคุณภัยศาลซึ่งเป็นพ่อก็บาดเจ็บนะฮะแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากจะให้มันเป็นเพียงแค่ความฝันเพราะว่ามีลูกสาวเพียงคนเดียว
และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจนะครับ
เราเดินออกมาประมาณสามเก้าพอพ้นจาก ชายคาตรงนั้นออกมานะครับ
สิ่งที่รู้สึกได้คือว่าผมรู้สึกว่าจะต้องมีอะไรถล่มลงมาจากข้างบนแน่
อาจารย์ก็ท่านก็โอเคครับท่านก็รีบวิ่งเข้าไปดูในที่เกิดเหตุให้
ก็ ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะไม่หนักเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ นะครับ
แต่พอพี่ผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอลูกผมแกร้องกรี๊ดลั่นดังมาก
ผมก็รู้แล้วมัน คงหนักแล้วแหละ
อืมคนเป็นพ่อก็คงทำใจไม่ได้ นะครับต้องมาเสียลูกสาวไปจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับอืม
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดติดประกาศเป็นเขตพื้นที่เฝ้าระวังอันตราย หกสิบ วัน
และต้องเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยครับ
นะฮะทางด้านของนายปรีดานินสาคูซึ่งเป็นประหลัดเทศบาลตะบนบ้านเป็ดก็บอกว่า
จากการตรวจสอบตามแบบแปลนที่มีการขออนุญาตการก่อสร้างพบว่าได้ขออนุญาตใช้อิฐแดงในการสร้างผนังทึบ
แต่พอไปตรวจสอบเกิดเหตุแล้วพบว่าอิดที่ใช้นั้นเป็นอิดมวลเบาครับ
ซึ่งมันจะอาจจะไม่แข็งแรงเท่าอิดแดง แล้วก็มีการใช้ผนังที่เป็นกระจกควบคู่ไปด้วย
ความความคงทนความหนามันก็น้อยลงไปอาจจะทำให้เข้าข่ายผิดแบบที่ยื่นเอาไว้แบบนี้นะครับ
ทางด้านของคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางลงไปสอบถาม
หลังจากก่อสร้างเสร็จนะได้มีการตรวจสอบหรือเปล่าเขาก็ยืนยันมาบอกว่าได้มีการตรวจสอบแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่พบความผิดปกติอาจจะเป็นเพราะว่าจุดที่ถล่มนั้นเป็นจุดเล็กๆไม่ใช่เป็นโครงสร้างหลักนะครับ
ขณะที่นายสุรพลพนะซึ่งเป็นวิศวกรคุมงานก่อสร้างโรงเรียนแล้วก็เป็นสามีของเจ้าของโรงเรียนด้วย
ก็บอกว่าการออกแบบการก่อสร้างตัวเขาเองเนี่ยได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากเทศบาลตำบลบ้านเป็ด
ได้มีการไปขออนุญาตต่อเติมดัดแปลงจากแบบที่ยื่นเพียงแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจุดที่ที่มันพังลงมาเท่านั้นเองนะ
แล้วก็ใส่หน้าต่างเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความสว่างเป็นช่องแสงให้กับอาคาร
โดยที่ไม่ได้แจ้งเทศบาลเพราะว่าไม่กระทบกับโครงสร้างหลักก็คิดว่าไม่น่าผิดอะไร ค่ะ
เมื่อสร้างเสร็จเทศบาลก็มาตรวจสอบ
ส่วนเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตกันว่าเขาเนี่ยได้ใส่ตัวยึดหรือเปล่า นะฮะ
ในโครงสร้างหรือเปล่ายืนยันว่าเขาใส่

ซึ่งที่ผ่านมาอาคารเคยถูกพัดกระหน่ำมาแล้วแต่ว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่ครั้งนี้ลมมันแรงมากจนทำให้ผนังตรงนี้ถล่มลงมานะครับ
เราก็จะวางเหล็กเอ่อเอ็น สี่มิลเหล็กเหล็กคู่เขาเรียกเหล็กเอ่อเอ็นสำเร็จ วางตามแนวยาวแล้วก็เทคอนกรีตเป็นเอ็น ตั้ง แนวนอน แนวนอน แล้วก็เหล็กหก มิล แนวตั้งจะเป็นระยะ เป็นเป็นแบบเอ็นเหมือนกันนะฮะตัวนี้สร้างมาสี่ปีเกือบห้าปีแล้วนะฮะมันก็ยังอยู่ใช่ไหมพายุมีทุกปีแต่มาปีนี้มันหนัแนวแนว เมื่อกี้นี่คือ แนวนอน แล้วก็แนวตั้งมี อ่า กจริงๆ
นี้คือพายุมันแรงมากเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันมันไม่ตรงก็จริงแต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงการใช้สอยของมัน
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องที่เสียชีวิตนะครับอยู่ที่วัดกลางเทศบาลนครขอนแก่น
ก็มีพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้บริหารโรงเรียนรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ได้นำศพของเด็กหญิงสุชาดาสุราชานะครับหรือว่าน้องชาดาอายุสี่ขวบนะครับ
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคนนะมีเสียงร้องไห้ระงมไปทั้งศาลาเลยนะครับ
นายภัยศาลผู้เป็นพ่อก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าของโรงเรียนและผู้บริหาร
รวมทั้งคุณครูอาจารย์เนี่ยก็เข้าไปช่วยนะครับดูแลกันเป็นอย่างดีก็พอใจ
ขณะเดียวกันก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกสถานที่ที่มีการก่อสร้างแบบนี้
เจ้าของผู้บริหารคนดูแลต้องดูแลเรื่องของโครงสร้างอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าคงไม่อยากจะให้ใครนั้นมาสูญเสียคนที่รักจากเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
ก็เสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ